เราเริ่มต้นวันนี้กันด้วยความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวของคุณตาซาเล้งก่อนกันแล้วกัน ค่ะ
วันนี้คุณยายก็ยังอยู่ที่บ้านที่อายุทยาแล้วครับ
พี่ชายลูกชายคนโตก็ไปทำงานที่ลบบุรี
แต่ทีนี้วันนี้ที่เราไปตามเนี่ยก็คือกรณีหนึ่งที่มีการพูดถึงก็คือเรื่องเงินที่เจี๊ยบลูกสาวคนเล็กของคุณตาซาเล้ง
คุณตาจรูนกับคุณยายฉลวยเอาเงินไปใช้จ่ายส่วนหนึ่งเนี่ยคือเจี๊ยบบอกว่าคือพี่ชายก็บอกด้วยนะ
เขาก็ยอมรับตัวเจี๊ยบเองก็ยอมรับว่าชอบดูลิเก

แล้วก็เงินจากกองทุนของกระทรวงยุติธรรมเงินจากจอร์ดรวมกันแล้วเกือบสองแสนเจี๊ยบบอกใช้ไปแล้วเหลือแค่ห้าพัน
ส่วนหนึ่งก็เอาไปจ้างรถเหมารถแล้วก็พาไปดูลิเกลิเกคณะนั้นก็คือคณะสอนรามน้ำเพชร

โหนักข่าวเราถึงขั้นไปคุยกับสอนรามน้ำเพชรมาเลยนะคะถึงเกี่ยวกับข่าวนี้
ไม่ใช่แค่ลิเกเงินล้านนะลิเกร้อยล้านนะสอนรามน้ำเพชร

นี่ไม่ใช่ข้ามวันข้ามเดือนงานข้ามปีฮะคิวไม่ว่างสักวัน
ใช่เดี๋ยวท่านรอฟังนะครับแต่ว่าเอาเรื่องนี้ก่อนนะครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐที
เจี๊ยบหรือว่าวนิดามณีพันธ์ลูกสาวของคุณตาจรูนและคุณยายฉลวยไหม
หลังจากแม่กับพี่ชายของเจี๊ยบเนี่ยบอกว่าเจี๊ยบชอบไปดูลิเกของคณะสอนรามน้ำเพชรเนี่ย
สอนรามบอกว่าก็เพิ่งทราบข่าวว่าตัวเองมีชื่อเข้าไปผัวพันกับเจี๊ยบนางสาววนิดา
จากการนำเสนอข่าวที่บอกว่าเจี๊ยบวนิดาชื่นชอบสอนรามน้ำเพชรมาก
ติดตามไปดูลิเกที่เขาเล่นตามสถานที่ต่าง
แต่พระเอกลิเกชื่อดังยืนยันกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับว่า
ไม่เคยรู้จักกับเจี๊ยบวนิดาเลยนะ
ไม่เคยเห็นเจี๊ยบวนิดามาดูลิเกที่หน้าเวทีหรือว่ามาคล้องพวงมาลัยให้
คือเขาอาจจะมาดูก็ได้แต่ว่าสอนรามเขาบอกเขาไม่เคยเจอ
ค่ะก็คนไปดูเยอะเนอะอาจจะแบบไม่ทันเห็นนะคะว่าใครเป็นใครยังไง
แล้วสอนรามก็บอกว่าพอเขาเล่นลิเกเสร็จจบการแสดงในแต่ละที่เนี่ย
เขาก็จะลงมาเจอบรรดาแม่ยกที่ตามมาให้กำลังใจ
แม่ยกก็เอาพวงมาลัยน้ำใจมาให้เอาสิ่งของมาให้
เหมือนกับศิลปินพบกับบรรดาแฟนคลับนะ แต่ในบรรดาแม่ยกตามสถานที่ต่าง
ที่ติดตามมาดูเขาก็ไม่มีเจี๊ยบวนิดานะ
ค่ะเพราะถ้ากลุ่มแม่ยกจริงเขาจะเหนียวแน่นนะคะ
ก็จะไปทุกครั้งทุกเวทีแล้วก็น่าจะคุ้นกันเจอกันบ่อยคุณสอนราน้ำเพชร
เขาก็จะมาคุยกับแม่ยกอะไรแบบนี้ไง ซึ่งเขาต้องจำได้อยู่แล้ว
ใช่กลุ่มแม่ยกที่เป็นกลุ่มเหนียวแน่นเนี่ยเขาน่าจะจำได้
เขาก็จะนัดกันไปนะใช่ส่วนการที่เจี๊ยบวนิดาบอกว่าชอบดูลิเก
สอนรามน้ำเพชรบอกว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องดีคนไทยชอบดูลิเกนี่ก็คือการช่วยกัน
ถ้าจะดูลิเกคณะเขาแล้วเอาชื่อของเขาไปแอบอ้าง
ถึงขั้นเงินทองใช้จนหมดอะไรแบบนี้อันนี้เขาก็ไม่เห็นด้วย

พี่เนี่ยพี่เจี๊ยบเนี่ยเขาทำจริงหรือว่าไม่จริงใช่ไหมครับ
ผมก็ไม่รู้ด้วยว่าเหตุผล ของเขาเนี่ยมันมันคือเหตุผลอะไรนะครับ
โอเคเขาอาจจะชื่นชอบ อาจจะชื่นชอบการแสดงลิเกของแบงค์จริงๆนะครับ
ตรงนี้มันก็ดีใจนะคะที่รู้ว่าชื่นชอบ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเอาตรงนี้มามาเป็นแบบแอบอ้างอะไรอย่างนี้ครับ
มันผมก็มองว่ามันก็ไม่สมควรครับ
ใช่ตรงนี้มันก็จะส่งผลกระทบที่ไม่ดีต่อต่อแบบว่าต่ออาชีพลิเกด้วยต่อตัวผมด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เราวีดีโอคอลไปหาสอนรามน้ำเพชรใสไหมล่ะ
หล่อเมื่อกี้แอบกระซิบคุณภาคภูมิอู้น่ารักเนอะ
ผมแบบหน้าม้าวัยรุ่นก็คือจะต่างจากบนเวทีไง
ฉันไม่คุ้นไม่คุ้นหน้าแบบตอนวีดีโอคอร์ไง

ใช่บนเวทีเขาจะแต่งหน้าก็หล่ออีกแบบ
ก็ตามไปได้คุณเข็มมาสอนก็ตามไปไปดูสอนรามน้ำเพชร
งั้นขอลาไม่อ่านข่าวสักวันสองวันนะไปแบบ วันหยุดอะไรบ้าง
อย่างไรก็ตามครับกรณีของเจี๊ยบวนิดาที่เกิดขึ้น
พฤติกรรมต่างที่เกิดขึ้นกับแม่นะฮะ
เรื่องราวต่างที่เกิดขึ้นและเป็นข่าวในขณะนี้
สอนรามก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า
ถ้าจะให้ฝากอะไรไปถึงเจี๊ยบวนิดาเพื่อเตือนสติเนี่ย
ในฐานะที่เป็นแฟนคลับคณะลิเกของเขา
เดี๋ยวขอร้องลิเกแทนคำพูด
อะเดี๋ยวท่านฟังดูนะครับ ค่ะ อันคำว่าเอ่ยคำว่าแม่ เป็นสิ่งที่แน่ชาตินี้ ไม่ว่าขอทานหรือเศรษฐี อย่าเอ่ยพาที ทับ
ธม พระคุณของแม่ล้ำค่า ใหญ่กว่ามหาสมุทรเขาพระสุเม
เมื่อสูงสุดไม่มีใครขุด โค่นลม
บวชทดแทนคุณ ยังไม่ได้ครึ่ง เท่ากับหยดหนึ่ง
น้ำนม อ่าสอนรามน้ำเพชรก็ร้องลิเก

ค่ะก็เหมือนกับสอนเตือนเจี๊ยบไปนะคะ
ใช่แต่อยากจะฝากบอกติด้วยนะ
ศักดิ์เนี่ย แอบนินทาแอบนินทาติว่ากล้าเนอะ

วีดีโอคอลเขามีปุ่มที่จะไม่ต้องมีกรอบของติก็ได้นะติ

ในฐานะที่เจี๊ยบวนิดาเขาเป็นแฟนคลับนะครับ
ส่วนที่อยู่อาศัยของคุณตาซาเล้งคุณตาจรูนนะครับ
วันที่เกิดเรื่องตั้งแต่ถูกในจอร์ด
วัยรุ่นชายทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็จะเสียแล้วก็เสียชีวิตไปเนี่ยนะครับ
คุณตากับครอบครัวอยู่ที่ซอยประชาสงเคราะห์

วันนี้เราก็ลองไปดูในพื้นที่นะครับ
ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ที่บริเวณพื้นที่ที่เป็นห้องเช่าเก่านะฮะ
ที่ครอบครัวของคุณยายแล้วก็เจี๊ยบ
จะไปอยู่ที่พระนครศรียุธยานะครับ
ก็ปรากฏว่าชาวบ้านแถวนั้นก็ให้ข้อมูลว่า
วนิดาเองก็มีพฤติกรรมตามที่เป็นข่าวจริงนั่นแหละนะ
ก็คือไม่ได้ทำงานอยู่ที่ห้องเช่าก็ให้พ่อกับแม่ออกไปทำงาน
ก็มีพ่อนี่แหละขี่ซาเล้งเก็บของเก่าหารายได้มาเลี้ยงครอบครัว
แล้วก็เคยขอเงินพ่อแม่พอไม่ได้ก็ด่าทอพ่อแม่
ทำทุกวิถีทางที่จะให้ได้เงิน
ปล่อยลมยางของรถซาเล้งของคุณตาจรูนจริง

ชาวบ้านเขาก็รู้แต่เขาก็ไม่ได้อยากไปยุ่งอะไร

ก็ไหนก็เป็นแฟนคลับคุณสอนรามน้ำเพชร
เขาเตือนมาเจี๊ยบก็น่าจะฟังเนอะ